คุณผู้ชมคะข่าวแรกต้องบอกว่าเป็นปลื้มแทนสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์จริงนะคะคุณผู้ชม
นอกจากจะมีลูกสาวที่แสนจะน่ารักมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
คุณสามีก็โด่งดังเป็นพลุแตกคุณ
ล่าสุดค่ะบี้ทัศภาคสามีสุดที่รักของเธอเนี่ย
ซึ่งรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่การันตีความสำเร็จ
บนเส้นทางการแสดงที่จีนของสามีได้เป็นอย่างดี
หลังจากนี้ค่ะหนุ่มบี้เขาก็จะทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีออกมา
เพื่อแฟนและในฐานะตัวแทนของคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงอยู่ที่เมืองจีนนะคะ
ส่วนเรื่องลูกคนที่สองหลายคนลุ้นเหลือเกินนะคะ
กุ๊บกิ๊บยืนยันตามเดิมว่ายังไม่พับโครงการนะคะ
มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจ้า
ก็เป็นเหมือนแบบในปีนั้น สองพันสิบแปด ก็มีทั้งงานเพลงแล้วก็งานแสดงแบบดีเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากเขาบอกเวทีที่ไปขึ้นใหญ่มาก
ก็ยินดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยฝันเขาก็ค่อยแบบดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้เขาก็อยู่งานเฟอร์ลาลี่ที่จีนอะไรอย่างนี้
ใช่ก็เปิดอยู่เพราะว่าเพราะว่าก็มันก็ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่
ก็บินไปหากันได้อะไรได้ ก็มีได้มาเรื่อยๆ
ก็ถ้ามาก็มาอะไรอย่างนี้ เออโอเค

หลายคนเขาบอกว่านับถือใจของกุ๊บกิ๊บเหลือเกิน
คือสามีอยากจะทำอะไรอยากจะทำตามความฝันยังไง

ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเรื่องเวลาเรื่องระยะทาง
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักของทั้งคู่แต่อย่างใดนะคะ
ลบคำสบประมาทด้วยนะที่บอกว่าบี้แต่งงานเร็วแล้ว
อนาคตในวงการบันเทิงจะดับไม่จริงนะจ๊ะ ปังกว่าเดิม